ที่กาต้าซึ่งคุณธนรัฐเฟื่องไทยกุลนะครับ

แล้วก็ตั้งใจว่าจะสักลายเซ็นของลีโอเนลเมซี่ครับ
อาร์เจนตินาเป็นอีกหนึ่งชาติที่ต้องเดินทางไกลกว่าชาติอื่นกว่า สี่พัน ไมล์
เพื่อมาแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาต้า
ซึ่งแฟนบอลของพวกเขายังร่วมแรงร่วมใจ
เดินทางตามมาเชียร์ถึงเอเชียตะวันออกกลางเป็นจำนวนมาก
เพื่อแสดงให้ชาวโลกรู้ว่าเป็นอีกหนึ่งกองเชียร์ที่ทรงพลัง
และปลุกใจนักเตะของพวกเขา
ขณะที่นัดแรกกับซาอุดีอาราเบียแฟนบอลฟ้าขาว
หรือแม้แต่ชาติอื่นที่มาเชียร์อาเจริน่า
ส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบต่างสวมเสื้อหมายเลขสิบของลีโอเนลเมสซี่
เพื่อส่งกำลังใจนักเตะผู้เป็นแรงบันดาลใจทั่วโลก
หนึ่งในแฟนบอลอาเจนติน่ามองว่านี่คือฟุตบอลโลกครั้งสำคัญของพวกเขา
ไม่ต่างจากตัวนักเตะเพราะมันอาจเป็นครั้งประวัติศาสตร์ของอาเจนติน่า
เหมือนสมัยที่เดียโกมาราโดน่าเขียนเอาไว้
ซึ่งก็หวังให้ลีโอเนลเมซี่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลก
เพื่อตามรอยแข้งระดับตำนาน
โดยแฟนบอลพร้อมที่จะสักหน้าของเมซี่ไว้ที่แขน

และความมั่นใจที่อาร์เจนตินาจะคว้าแชมป์โลกมีมากกว่าพันเปอร์เซ็นต์ Because it's the number one of entire.
เราจะสามารถเก็บคำสั่ง
For make a tattoo is all I want uh, because it's history. คงต้องลุ้นกันนะครับว่าฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของเลโอเนล
เมสซี่จะปิดฉากค้าแข้งได้อย่างสมบูรณ์แบบหรือไม่นะครับก็คงต้องติดตามกัน
เพราะว่า สอง นัดสุดท้ายในรอบแรกนั้นพวกเขาต้องเจอศึกหนักนะครับทั้งโปแลนด์แล้วก็เม็กซิโกครับธนรัตน์ เฟื่องไทยกุลทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงานจากกรุงโดฮา